คือคือบางทีตัดทุเรียนมันอยากได้คนจำนวนเยอะเพื่อที่งานจะได้เสร็จไว
เป็นทีมชุมพรเจ้าถิ่นกับทีมเยือนอย่างจันทบุรี

ปรากฏว่าตัดกันไปตัดกันมาทะเลาะกัน
ท้าทายกันบอกเดี๋ยวจบงานมึงเจอกูแน่ตายไปสองศพสาหัสอีกหนึ่งค่ะ
ยิงแบบรัวเลยนะคะภาพไม่มีแต่ว่าเสียงนี่คือมาเต็มอะค่ะ
วงจรปิดเนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักทุ่มห้าสิบหกนาที
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงปืนเจ็ดนัดดังติดกันรัวเลย
แล้วนัดที่แปดเนี่ย ดังหลังจากนั้นวินาทีเดียวเองค่ะ
ห่างกันสี่นาทีคุณผู้ชมจะเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไปนะคะ
นั่นคือรถกระบะของคนก่อเหตุนายอานนท์ขับออกไปแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า มิถุนายนนะคะ หน้าบ้านเจ้าของสวนทุเรียนในพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร นายอานนท์คนก่อเหตุขับหนีไป
เนี่ยแต่สุดท้ายไปถูกตำรวจจับตัวได้ที่เพชรชบุรีนะคะ ตำรวจสภ.สวีได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ทันที
เลยค่ะก็ปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปก่อนแล้วมีนายดำรงศักดิ์หรือว่านายฟิลอายุยี่สิบเจ็ด
ปีคนนี้โดนยิงเข้าปากหนึ่งนัดหน้าอกสองนัด นายวีรศักดิ์หรือว่า
ดิวอายุยี่สิบปีถูกยิงเข้าอกซ้ายหนึ่งนัดนะคะแล้วก็
เบ้าตาอาการสาหัสค่ะ และในที่สุด ฟิลกับดิว
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนเต๋าอาการยังคงสาหัสอยู่
ในที่เกิดเหตุมีปืนเก้ามมตกอยู่แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเจ็ดปลอกด้วย
สอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอานนท์คนก่อเหตุเนี่ยเขาก็มาร่วมตัดร่วมคัดทุเรียนร่วมกับกลุ่มผู้เสียชีวิตและคนเจ็บ
ซึ่งทีมของจันทบุรีมา สิบสอง คน ทีมชุมพรก็มา สิบสอง คนจำนวนเท่าๆกัน
ไม่รู้ว่าตัดคัดทุเรียนกันอีท่าไหนไปทะเลาะกันนะคะแล้วก็มีการท้าทายกันบอกเดี๋ยว
ฟิลยิงดิวยิงทุกคนเลยนะคะตอนแรกยิงในเต๋าก่อน
เต๋าคือคนที่บาดเจ็บสาหัสนะคะโดนยิงเข้าคอทะลุเบ้าตา
ฟิลเข้าไปช่วยแย่งปืนฟิลเลยโดนยิงเข้าหน้าอกไปสองนัด
แล้วก็ทะลุปากอีกหนึ่งนัด ดิว อยู่เฉยเฉยก็โดนลูกหลง
เข้าหน้าอกไปนะคะ ฟิลกับดิวนี่คือเสียชีวิตเลย

แล้วนายอานนท์ก่อเหตุเสร็จก็ขับกระบะหนีไป
หลังเกิดเหตุครอบครัวของฟิลอะค่ะก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม
ก็เลยอยากจะให้สื่อเข้ามาช่วยเหลือเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปคุยกับครอบครัวของฟิลผู้เสียชีวิตนะคะ
เราก็ได้คุยกับภรรยาได้คุยกับครอบครัวของฟิลด้วย
ภรรยาฟิลเล่าทั้งน้ำตานะคะว่าคบหากันมาเนี่ยแปดปี มีลูกด้วยกันสามคน ฟิลเนี่ยเป็นอดีตนักแสดงโชว์คาวบอยของคณะอาเฉิน ก็จะรับงานแสดงโชว์อยู่ที่พัทยา เคยออกทีวีมาหลายช่องแล้วด้วยค่ะ แต่พอเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยก็เลยพาครอบครัวย้ายจากชลบุรี
กลับมาอยู่กับพ่อแม่ที่ทุ่งตะโกชุมพร
ก็มาทำงานรับจ้างตัดทุเรียนหารายได้ดูแลครอบครัว

เธอบอกว่าเธอทั้งโกรธแล้วก็แค้น
แค้นคนก่อเหตุมากขวามือคือในฟิลที่เสียชีวิตนะคะ
โกรธแล้วเธอก็แค้นคนก่อเหตุมาก
เธอพูดถึงขั้นว่าอยากให้ตายตกไปตามตามกันด้วยซ้ำ
เพราะเขาทำให้เด็กสามคนต้องกำพร้าพ่อ
แล้วเมื่อคืนนี้เธอบอกโอ้โหเป็นภาพที่เธอเห็นแล้ว

คือลูกสาวคนเล็กจุดทูบแล้วก็เรียก
พ่อจ๋าพ่อจ๋าหนูคิดถึงพ่อ
พ่อโอ้โหเธอบอกคนเป็นแม่ใจสลายจริงเธอรับไม่ได้เลยต้องเห็นลูกเจ็บปวด
ขนาดนี้ค่ะ พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อรูปหน้าศพเนอะ พอเขาเห็นเขาก็จำได้แล้วก็บอกเขาว่าพ่อนอนอยู่ในนั้นนะ เขาก็ ไปเคาะลง เปิดให้หน่อยสิ อยากนอนกับพ่อ หนูว่าแค้นเลยแหละหนูบอกเลยหนูแค้นแค้นมาก เพราะครอบครัวหนูเป็นฝ่ายสูญเสีย แต่ครอบครัวเขา

แล้วเขาไม่เคยเข้ามาที่จะขอโทษเลย
หนูไม่ได้โทษพ่อแม่เขาที่ว่า

แต่พ่อแม่เขาต้องมารับผิดชอบบ้าง

ไม่ใช่แค่ภรรยาของฟิลที่แค้นนะคะ

หัวหน้าทีมตัดทุเรียนกำลังจะจ่ายเงินจบงานแยกย้ายกันอยู่แล้วเชียว

วักปืนออกมาแล้วยิงใส่กลุ่มของลูกพ่อ
พ่อเชื่อว่าอานนท์ต้องตั้งใจและเตรียมการมาแน่
เพราะดูจากประวัติแล้วเท่าที่พ่อรู้จักมาเนี่ย
อานนท์เป็นคนใจร้อนแล้วก็ชอบมีเรื่องกับคนอื่นไปเรื่อย
เคยไปตัดทุเรียนที่ไหนก็ไปมีเรื่องกับเจ้าของทุเรียนมาด้วย
จากนั้นเราไปที่บ้าน
ของดิวนะคะดิวก็เป็นอีกหนึ่งผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็เป็นชาวอำเภอทุ่งตะโกเหมือนกันนะคะ
ดิวเนี่ยก็จะเป็นบ้านขนาดเล็กชั้นเดียว

พี่ชายบอกว่าดิวเป็นคนขยันทำงานเก็บเงิน

และดิวยังเคยบอกกับพี่ด้วยว่านี่ถ้าดิวไม่ติดทหาร
สุดท้ายแล้วก็คือไม่มีโอกาสทั้งสร้างบ้านไม่มีโอกาสทั้งบวชนะคะ
ดิวเพิ่งอายุยี่สิบปีมาถูกยิงตายแบบนี้
เขาวาดฝันวาดอะไรไว้กับพ่อแม่ครอบครัวเรียบร้อยว่า

น้องจะออกรถน้องจะทำบ้านให้แม่ทำสวนทุกอย่าง

แต่น้องเขาก็ ไม่ไม่ ไม่มีโอกาสนั้นเลยครับ
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงก็คือในเต๋านะคะ
ที่อาการสาหัสเพราะถูกยิงเข้าลำคอทะลุเบ้าตา
ตอนนี้จากข้อมูลล่าสุดนะคะ

แต่ว่าคุณหมอยังคงขอดูอาการอย่างใกล้ชิดก่อน
ส่วนทางด้านคดีตำรวจสพสวีบอกว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยส่งนายอานนท์ไปฝากขังที่ศาลแล้ว

ถึงแม้ว่านายอานนท์คนนี้เขาจะขอพยายามประกันตัวในชั้นศาล
แต่สารก็คัดค้านการประกันตัวแล้วค่ะ